ดูพลังสามัคคีของเด็กของชาวใต้กันบ้าง
ที่ตอนนี้นะคะเขากำลังรวมพลังกันลงไปแข่งเรือค่ะ
ซึ่งชาวใต้เขาเรียกว่าเรือเปอราฮูตางัน
คุณผู้ชมไปดูลีลาก่อนของเด็กว่าเขาเด็ดกันแค่ไหน
พายจ้ำจ้ำจ้ำออกมาแล้วสีม่วงนำสีม่วงนำโอ้โหแต่สีฟ้าก็ไม่ยอม
สีส้มไม่น้อยนะพายพายน้ำกระเด็นกระดอนกระจายโอ้โห
ไก่เข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยหรือยัง ยังยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปไปไปไปไปโอ้โห เจ็บคอครับ โอ้โหเป็นไงคุณ
เดี๋ยวใครบอกให้คุณภาคล่ะ
เห็นแล้วมันก็อดใจไม่ไหวมันดูแล้วลุ้นสนุก
เอาเข้าเส้นชัย แจมกับเขาด้วย
นี่ไงไม่สนุกแค่คนภายพวกเราเองขนาดเป็นคนดูยังสนุกขนาดนี้
เด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเท่านั้นค่ะ
แข่งขันพายเรือที่มีชื่อว่าเรือเปอราฮูตังงัน
เป็นเรือขนาดความยาวแค่เมตรเดียวคือเรือเมตรเดียวเนี่ยก็นั่งพายคนเดียว
แล้วก็เอาโฟมกวักน้ำวักไปแบบนี้นะคะให้ถึงเส้นชัย
เรียกสั้นเรียกง่ายไหมเรือพายมือเรือพายมือค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรือที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นภาษามลาอยู่นั่นเองนะคะ
เรือนี้นะคะเด็กจะดัดแปลงมาจากถังพลาสติกใส่น้ำขนาดสองร้อยลิตร
แกลลอนน้ำมันแล้วก็ทุ่นรองใบพัดตีน้ำที่ใช้ในนากุ้ง
งบประมาณเนี่ยสามร้อยก็เป็นเรือที่สามารถที่จะใช้สัญจรแบบนี้ได้แล้วนะ
เด็กที่นี่ค่ะเขาก็จะนำมาดัดแปลงนะคะเป็นเรือเอาไว้พายเล่นบ้างล่ะ
หรือเอาไว้ใช้พายข้ามฝากเวลาที่ไม่มีเรือข้ามฝากไปทำธุระที่ฝั่ง
เพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีลักษณะคล้ายเกาะคุณชนะ
คือจะต้องใช้เรือเป็นภาษณะในการสัญจรในการเดินทางเพียงอย่างเดียวเลย
เพราะฉะนั้นเรือนี้ก็เลยเป็นที่นิยมนะคะ
เรียกว่าเป็นการสร้างโอกาสให้เด็กได้สนุกสนาน
สารประเพณีท้องถิ่นด้วยแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของคนที่นี่นะคะ
แล้วก็แน่นอนล่ะเรื่องของความปลอดภัยเราก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็คือตำรวจน้ำเนี่ยคอยระวัดระวังดูแลความปลอดภัยตลอดการแข่งขันนะคะ
ซึ่งระยะทางในการแข่งขันก็ประมาณสองร้อยเมตร

ไม่มีเสื้อชูชีพใส่ให้กับน้องหนูเหล่านี้

ใช่ที่สำคัญเด็กทุกคนเนี่ยเรียกว่าใกล้ชิดกับน้ำ
เขาว่ายน้ำเก่งอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ประมาทดูแลอย่างใกล้ชิดมีตำรวจนะ

ก็จะมีกีฬาแบบนี้ให้เล่นกัน
นั่นเขาก็มีสนามฟุตบอลลอยน้ำนะ

แล้วก็สามารถเตะบอลอยู่บนนั้นได้ด้วย
ที่เกาะปัญหยีเนี่ยที่จังหวัดพังงา

แล้วก็เรียกว่าสนับสนุนเด็กให้ได้เล่นกีฬาให้ได้